มีคนหนึ่งที่วันนี้ไปยื่นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของคดีของคุณแตงโมนะครับท่านผู้ชมครับ
ทนายนกเขาอันนี้ฉายาของทนายนกเขาเขา
ท่านผู้ชมยังจำได้ไหมฮะนายนิติธรล้ำเหลือนะครับ
นายนกเขาไปกับตัวแทน กลุ่มประชาชนคนไทยไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยื่นข้อเรียกร้องห้าข้อถึงผบตรเกี่ยวกับคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม
มีนายตำรวจเวรอำนวยการเนี่ยมารับหนังสือนะฮะ ข้อ
เรียกร้องห้าข้อมีแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เดี๋ยวลองช่วยกันดูนะฮะหนึ่ง
ให้เปลี่ยนคณะพนักงานสอบสวนคดีของคุณแตงโม
ควรให้มีการชนะสูตรพลิกศพซ้ำอย่างละเอียดอีกครั้ง
โดยให้หน่วยงานอื่นเป็นผู้ดำเนินการ
ให้อายัดพยานหลักฐานทั้งหมด
เพื่อส่งมอบต่อพนักงานสืบสวนสอบสวนชุดใหม่
และห้าไม่ควรรีบสรุปสำนวนคดี
หลังจากนั้นเนี่ยไปยื่นต่อด้วยนะครับ
ยื่นต่อนายกรัฐมนตรีด้วยที่ธรรมเนียบรัฐบาลนะฮะ
หนังสือฉบับเดียวกันข้อเรียกร้องเดียวกันเลย
ยื่นถึงพบตรแล้วก็นายก
สิ่งที่มายื่นเนี่ยก็เนื่องจากมองว่า
การสืบสวนสอบสวนคดีของคุณตังโมที่ผ่านมามันยังมีเรื่องน่าสงสัย
เจ้าหน้าที่ไม่มีคำตอบที่สมเหตุสมผลให้กับสังคม
แล้วดูเหมือนกับพยายามจะเร่งรีบสรุปสำนวนคดีมุ่งเน้นคดีไปที่เรื่องอุบัติเหตุและประมาท
แล้วก็ยังไปตัดประเด็นอื่นทิ้งรวมถึงเรื่องที่คุณไทยเอกพันธ์เนี่ย
ออกมาเปิดเผยเรื่องร่องรอยบาดแผลในร่างกายของคุณตังโม
ซึ่งความจริงแล้วคุณเอกพันธ์ถือเป็นพยานปากสำคัญด้วยซ้ำ
อันนี้ทนายนิติธรบอกนะฮะ แล้วก็ยังบอกด้วยว่าอยากให้ผบตรเนี่ย
สั่งเปลี่ยนพนักงานสอบสวนแล้วก็ให้ชนะสูตรศพใหม่ด้วย
โดยให้มีหน่วยงานอื่นเข้ามาร่วมทำงานด้วยครับ
ถูกอายัดอยู่ในความครอบของฝ่ายเดียว และดำเนินการฝ่ายเดียวและสังคมมีข้อสงสัย นะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นพบร่างคนแรกเนี่ย
เขาบอกมันมีเหตุการณ์อย่างนี้ ถ้าคุณบอกไม่มี มันก็ต้องดูกันถูกไหมฮะ

การมายื่นหนังสือวันนี้ได้มีการพูดคุยกับคุณแม่ของคุณแตงโมมาก่อนไหมครับ
ผมมาทำหน้าที่ในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมที่น่าสงสัย
คุณแตงโมในขณะนี้มีสถานะเหล่านี้ และสถานะที่สำคัญในขณะนี้ก็คือว่า
ความเป็นจริงจะอยู่ที่เธอนะครับเธอพูดไม่ได้แต่ร่างกายแต่สภาพต่างๆบอกได้
การยื่นหนังสือวันนี้มีการกำหนดเวลาหรือว่ารอคำตอบจากทางตรไหมครับ ผมไม่ได้กำหนดเวลา

คาดหวังว่าการเรียกร้องในครั้งนี้จะได้รับการเปลี่ยนแปลงอะไรไหม
ผมก็เชื่อว่าตำรวจก็ต้องฟังนะครับก็ต้องฟังนะครับ
แล้วก็เป็นเรื่องที่จะทำให้สังคมไม่คาใจ
โดยเฉพาะการให้มีหน่วยงานอื่นเข้ามาร่วม
ผมจะไปยื่นเรื่องนี้ให้กับท่านนายกรัฐมนตรี นะครับ
ฉะนั้นถ้าเป็นคดีที่มีความสงสัย
มีเป็นที่สนใจของสาธารณชนนะครับ

คณะกรรมการคดีพิเศษก็สามารถหยิบยกขึ้นมาประชุม
แล้วก็รับเป็นคดีพิเศษได้

เอาแล้วทนายนิติธรมาในวันนี้เนี่ย
มีหลักฐานมีอะไรใหม่ ที่จะมายื่นให้กับตำรวจหรือว่านายก
ในการที่จะสั่งอายัดศพอายัดหลักฐานหรือว่าชนะสูตรศพอะไรใหม่

ก็มีหลักฐานที่ปรากฏตามสื่อทั่วไปนี่แหละ
แล้วที่มานี่ก็ไม่ได้ปรึกษากับคุณแม่ของคุณแตงโมด้วย
เพราะฉะนั้นหากทำให้คุณแม่คุณตังโม
ถ้าเกิดเห็นข่าวแล้วไม่สบายใจก็ฝากขอโทษไปด้วย

แค่อยากเรียกร้องความจริงให้ปรากฏ
แล้วอยากให้ตำรวจเนี่ยรับฟังการเรียกร้องด้วย
เพราะว่าสังคมเนี่ยต้องการความโปร่งใสเกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นกับคุณแตงโม
นี่แหละฮะ อีกหนึ่งคนนะเอาเป็นว่าวันนี้สองคนนะมายื่นเรื่อง
เกี่ยวกับการขอให้อายัดศพแล้วก็ชนะสูตรศพใหม่ของคุณตังโม